ส่วนคลิปต่อไปนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมดูช่วยตัดสินหน่อย
คนเมาคนหนึ่งค่ะดื่มเหล้าแล้วก็โอ้โหแต่หิวข้าวไง
ต้องกินก่อนนอนคิดแบบนี้นะ
แต่ตอนที่เดินไปตักข้าวในครัวขามันไม่สามารถคีกันแล้วค่ะคุณ

และสรุปสุดท้ายล้มคว่ำใส่หม้อแกงล้มคว่ำใส่เตาแก๊ส
ให้คุณผู้ชมดูและช่วยกันตัดสินหน่อยค่ะ
แถวบ้านดิฉันใช้คำว่าลิลากลิเลีย

ก็อาจจะตักกินก็ก้มดูไม่รู้พิจารณาอะไร
ควบคุมตัวเองก็ไม่ได้สติก็ไม่มี
ปกติที่เราเตือนบอกว่าเมาไม่ขับ

เมาไม่ตัก โอ้ตักไม่ได้ค่ะ ตักแล้วคว่ำแบบนี้เลยนะคะอ่า
สรุปสุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้ได้กินข้าวจริงนะ
ได้กินใช่ไหมได้กินแต่ได้กินในปริมาณที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้
ได้กินนิดนึงที่มันเหลืออยู่เพราะว่าตักตอนแรกเนี่ยตักได้อยู่ช้อนหนึ่งไง
ก็กินไอ้ที่มันอยู่ในจานนั่นแหละนะคะ
อาจจะเห็นว่าเนี่ยค่ะล้มคว่ำไปแบบนี้เขาบอกว่าโชคดีเหมือนกันนะ
คดีชั้นแรกเตาแก๊สไม่ได้เปิด
ชั้นที่สองหม้อแกงมันไม่ร้อนแสดงว่าทำไว้ตั้งนานแล้ว
โชคชั้นที่สามได้กินข้าวตามต้องการแม้ว่าจะได้กินนิดเดียวก็ตามนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือหนึ่งพิษภัยขออนุญาตใช้คำนี้
พิษภัยของสุราดื่มแล้วกินข้าวลำบาก
เพราะฉะนั้นมาให้ช่วยหาวิธีแก้ไขปัญหาดีกว่า
ข้อแรกคุณผู้ชมข้อหนึ่งนะ
ใครตอบหนึ่งนะหนึ่งกินข้าวก่อนให้อิ่มแล้วค่อยกินเหล้า
ข้อสองอย่ากินเลยเหล้ามันไม่ดีเดี๋ยวล้มคว่ำแบบนี้
ตอบหนึ่งหรือตอบสองเอาคุยกันนะคะรวมทั้ง แสดงความคิดเห็นด้วย
สรุปว่าฮาหรือสงสารดีนะคะ